เพราะฉะนั้นจะเริ่มคือตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
วันนี้คุณผู้ชมนะคะก็พรุ่งนี้ค่ะ
จะมีการประชุมกันสำหรับสวบคอชุดใหญ่นะคะ
ซึ่งประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตบอกว่า
ก็จะมีการโยนเรื่องนี้ไปให้สบคได้พิจารณาร่วมกันว่า
มันพร้อมหรือยังเป็นไปได้ไหมที่จะให้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่น
ถ้าเอาเฉพาะตัวกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วนะ
คือมันก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างในการพิจารณานะคะว่าโรคโรคหนึ่ง
ที่เคยเป็นโรคระบาดมันสามารถแปลงกายให้เป็นโรคประจำถิ่นได้หรือยังเช่น

ทีนี้บ้านเราเป็นแบบไหนคะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าสาธารณสุขเขาพร้อมก็ว่ากันไปนะคะ
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าโรคโควิดสิบเก้า กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
มาตรการต่างที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
ที่เราเข้มงวดกันเหลือเกินเนี่ยนะคะจะผ่อนคลายมาตรการอย่างไรบ้าง

จะให้ถอดแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกที่นะ ถอดแล้วค่ะ

เบื้องต้นตั้งเป้าก็คือสวนสาธารณะ
เป็นพื้นที่แรกในการไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
แต่คุณผู้ชมมีคำว่าแต่นะคะ
แต่ยังสนับสนุนให้คนส่วนใหญ่สวมใส่หน้ากากอนามัย

คนป่วยแต่คนทั่วไปจะผ่อนคลายได้บ้าง

คนป่วยเท่านั้นนะคะที่ใส่หน้ากากอนามัย
ทีนี้ก็แนวคิดนั้นก็จะคล้ายกัน

บางพื้นที่นี่เห็นไหมสวนสาธารณะ

ไม่ได้เลยนะเจ้าหน้าที่มาจี้เลย
ใส่หน้ากากวิ่งด้วยครับ

กิจกรรมการรวมกลุ่มอาจจะผ่อนคลายมากขึ้น

เตะบอลไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยอะ

แต่ก่อนอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันตามสนามบอลเนี่ยเวลาเขาไปเตะ

คือต่อให้ไม่ใส่ก็ไม่มีใครวิ่งมาเตือนนะ
ก่อนหน้านี้คือเขาก็ไม่เปิดสนาม

ใช่แต่ว่าเอาจริงนะอย่างที่ดอมตั้งข้อสังเกตนั่นแหละ

แต่ว่าไม่ใส่แบบนั้นคือถามว่าผิดกฎไหมก็ผิดกฎนะ

แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะสบายใจมากขึ้นไงคะ
ว่าไม่ต้องหลบซ่อนในการที่จะไม่ใส่หน้ากากอนามัย

คุณผู้ชมดูทางขวาขวาล่างด้วยนะ
นี่คือตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ลองประเมินดูลองแสดงความคิดเห็นกันมาว่า
แบบนี้เหมาะจะเป็นโรคประจำถิ่นหรือยัง

ผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบ คนติดเชื้อรายวัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสอบคอชุดใหญ่
จะต้องรับทราบแผนดังกล่าวก่อนนะคะ

ได้มีการออกกฎหมายหลายสิบฉบับ

ให้เข้าสู่ปกติเช่นอะไรบ้าง

มีการปรับเป็นพรบโรคติดต่อ

โดยเตรียมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจริงนะคะ
เพื่อให้สอดรับกับแผนที่จะทำให้โรคโควิด

คือกฎระเบียบต่างอาจจะต้องไปปรับก่อน
แล้วค่อยประกาศมาตรการผ่อนคลายนะคะ
และในระหว่างนี้ที่ก็ยังเห็นการระบาดของโควิด สิบเก้า
รายวันก็อยู่ระดับ สองหมื่น อยู่เลย